คือเป็นความหวังเดียวเลยนะความหวังสำคัญ
ในเรื่องของการคลี่คลายสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นประเด็นการเมืองณตอนนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึง
กลุ่มผู้ชุมนุมที่ประกาศเตรียมจะชุมนุม
เพื่อคัดค้านการจัดซื้อวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาชุมนุม
ต้องเข้าใจว่าการจะใช้วัคซีนต้องตรวจสอบ
ต้องระมัดระวังผลข้างเคียง
รัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ตามหลักการสาธารณสุข
หรือกรรมการโรคระบาด รัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้า
ขสิทธิ์เป็นเพียงห่วงโซ่การผลิตของบริษัทแอสตราเซเนกาเท่านั้น ไม่อยากให้นำเรื่องวัคซีนไปโยงกับการเมือง และไม่อยากให้นำไปเกี่ยวข้องกับสถาบัน
นายกรัฐมนตรีระบุแบบนี้นะคะบอกว่า
ไม่จำเป็นต้องทำตามที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าเรียกร้อง
ด้วยการให้รัฐบาลนำเอกสารการจัดหาจัดซื้อ
รวมถึงสัญญาที่ทำกับบริษัทแอสต้าเซเนกา
มาเปิดเผยเพื่อแสดงถึงความโปร่งใส
เพราะรัฐบาลมั่นใจว่าดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
ขอร้องให้คนที่ออกมาคัดค้าน
หรือมีเจตนาต้องการทำลายความน่าเชื่อถือ

ยืนยันว่าที่นายธนทรถูกแจ้งข้อหา
มาตราร้อยสิบสองในการออกมาพูดเรื่องวัคซีน
เพราะมีการกระทำที่เข้าข่ายความผิดนี้
ซึ่งก็จะมีการดำเนินคดีค่ะ ไม่อยากให้ไปเกี่ยวพันในเรื่องของการเมืองเรื่องอื่นๆนะมันมันอันตรายนะ เพราะว่าเรา ไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นคนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์วัคซีนเองนะเราเพียงแต่ อยู่ในห่วงโซ่การผลิต
เขา ของบริษัทแอสต้าเซเนก้าภายนอกนะครับ

ที่จำที่จำเป็นต้องมีแรงงานเนี่ย

เนื่องจากบริษัทบริษัทที่อยู่ในพระนามาภิไธย
รัฐบาลก็จำเป็นต้องขอประทาน

เข้ามาสู่ในการพินาในเรื่องของการผลิตวัคซีน

ไม่ไม่ มันผิดเขาก็พร้อมที่จะขอโทษ ไม่ต้องอะ

มีทั้งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหกมีทั้งหลายมาตรา
พรบคอมพิวเตอร์ก็มีอะไรก็มี

ก็ถ้าทำความถ้าไม่อยากให้ผิดกฎหมายก็อย่าไปทำที่เท่านั้นเองกฎหมายก็มีให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามไม่ใช่หรือนะ ก็อย่าไปให้เครดิตเรื่องเหล่านี้